ไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวสวยทำไมคุณมองหน้าดิฉัน
มองอยู่ว่าคุณนุ่นเขาเป็นสาวเหนือรักโลก
ฉันก็มองเพื่อนที่ฉันสาวเหนือรักโลก

คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาว
สาวคนนี้เนี่ยนะโอ้โหทั้งสวยทั้งแซ่บเลย

มนต์เยอะนั่งสมาธิเยอะแล้วก็ดื่มน้ำเยอะ

บอกเอาไว้แบบนี้นะคะเธอคนนี้ก็คืออีมิงร่างทรง

ใช่ค่ะหลายคนเนี่ยเรียกติดปากว่าอีมิ้งร่างทรง
แต่จริงเนี่ยน้องชื่อเบ้นยดานะคุณนะ

ซึ่งน้องก็บอกขำนะว่าเออทุกคนเรียกมิ้งจนตอนนี้เรียกชื่อจริงไม่หันแล้วล่ะพี่
นี่คุณผู้ชมดูนะ หุ่นเอยผิวพรรณเอยหน้าตาเอยสวยขึ้นเป็นกองหน้าอกหน้าใจเป็นไง โอ้นะ รูปหรือเปล่าเนี่ย เอวอะแหมเร้าใจ
สวยมากแล้วตอนนี้นะน้องเนี่ยก็อัปเดตนะคะว่ามีละครสามเรื่องนะคะไม่ธรรมดาหนังเนี่ยอีกหนึ่งเรื่องรอเปิดตัวปี
หน้าเลยจ้ะโอ้โหในพาร์ทละครเนี่ยมีแต่ปังเท่านั้นทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขวัญฤทัย
หนึ่งในซีรีส์ฟอร์มยักษ์ดวงใจเทวพรมไง
รวมไปถึงกรงดอกสร้อยโอ้ยละครรสชาติจัดจ้านของพี่เมเฟื่องอารมณ์
ถามว่าเบ้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยสวยมากเลยไปทำอะไรมานะคะ
สาวสวยยิ้มเก่งของเราทำมือจุแล้วก็บอกว่า
หนูไปมูบ้างอะค่ะพี่แต่ที่เน้นหนักเป็นพิเศษก็คือ
สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็กินน้ำเยอะ

บทไหนอยากรู้เอออยากรู้ไปฟังค่ะ
ตอนนี้ก็มีถ่ายละครอยู่สามเรื่องค่ะ
มีเรื่องขวัญฤทัยเนอะในละครชุดดวงใจเทวพรมค่ะ
แล้วก็มีกรงดอกสร้อยนะคะของพี่เมเฟื่องอันนี้บอกเลยว่า
ใครที่ชอบดูละครรสแซ่บต้องรอดูเรื่องนี้เลยค่ะ
เรียกว่าแซ่บแบบแซ่บกว่าชุดวันนี้อีก
แซ่บยิ่งกว่า แซ่บยิ่งกว่า
ใครมีพริกกี่เม็ดคือขนมาให้หมด

หนูไปทำอะไรมาคะสวยขึ้นเป็นกองเลย
ขอบคุณค่ะจริงไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ
แค่สวดมนต์นั่งสมาธิเฉยก็ดูแลตัวเองค่ะ

ปกติเลยค่ะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม
เอาล่ะกลับบ้านไปนะไปหาเลย
เสิร์ชหาคาถาสวดมนต์ฝึกนั่งสมาธิ

โอ๊ยฮะ เผื่อจะสวยแบบน้องเขาบ้างไง

สวดอะไร สับเพสับตา อันนั้นแผ่ อันนั้นมันแผ่เมตตา ว่าไม่สวยสักที
นี่ก็สวดเหมือนกันอีกบทหนึ่งยัตถาวาเลวะ
ไม่ต่างกันเลยหลวงพ่อมาให้พรด้วย